พรรคคนใหม่นะคะขณะที่การประชุมพรรคประชาชนปฏิวัติ
ลาวนั้นเสร็จสิ้นลงโดยนายบุญยังวรจิตเตรียมขึ้น
เป็นเลขาธิการพรรคคนใหม่หลังจากได้รับคะแนนเสียงมากค่ะ
ที่ประชุมสมัชชาใหญ่ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวครั้งที่
สิบ เสร็จสิ้นการสรรหากรรมการบริหารงานศูนย์กลางของพรรคชุดใหม่แล้วเมื่อวานนี้
โดยนายบุญยังวรจิตอายุเจ็ดสิบแปดปี
รองประธานประเทศและอดีตนายกรัฐมนตรีของเรา
เตรียมก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการคนใหม่ของพัก
เนื่องจากได้รับเลือกด้วยคะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง
จากบรรดาสมาชิกพัก หกร้อยแปดสิบห้า คน

ในปีนี้หารือกันตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มกราคม
สำหรับคณะกรรมการศูนย์กลางของพรรคประชาชน

มีผู้ได้รับเลือก เจ็ดสิบเจ็ด คน
โดยแบ่งเป็นคณะกรรมการสมบูรณ์ หกสิบเก้า คน
และคณะกรรมการสำรองอีกแปดคน
ให้ขึ้นมาทำหน้าที่ผลักดันนโยบาย
ให้เป็นไปตามแผนพัฒนาทางเศรษฐกิจ
และสังคมของประเทศในช่วง ห้า ปีข้างหน้า

ความพยายามในการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชน
เพื่อทำให้ลาวแน่ใจได้ว่า
จะสามารถพ้นจากตำแหน่งประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดได้

ขณะที่นายจูมาลีไซยสอน
เลขาธิการใหญ่ของพักและประธานประเทศคนปัจจุบัน
รวมถึงนายทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีลาว
ประกาศลาออกและไม่ลงสมัคร
รับเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการชุดใหม่ในครั้งนี้

ก็กำลังอยู่ระหว่างการประชุมสมัชชายใหญ่ครั้งที่ สิบสอง
ซึ่งจัดขึ้นทุกห้าปีเช่นกัน
และในปีนี้จะดำเนินไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
เพื่อแถลงผลการดำเนินงานตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา
และทบทวนมติการประชุมครั้งที่แล้ว
รวมถึงรอรับพิมพ์เขียวของเศรษฐกิจระยะเวลา ห้า ปี
นอกจากนี้จะมีการประกาศรายชื่อ
คณะกรรมการประจำกรมการเมืองชุดใหม่ สิบหก คน
รวมถึงเลขาธิการพักคอมมิวนิสต์คนใหม่

ซึ่งหลายฝ่ายจับตามองว่า
นายเวียนฝูจองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

และนายเวียนเติ้ลสูงอายุ หกสิบหก ปี
นายกรัฐมนตรีเวียดนามจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญในการชิงตำแหน่งครั้งนี้